ยกทั้งวัน กลับมาก็ค่ำ ไม่มีครับไม่มี ไม่มีการฝากใบสมัครไปสมัคร ทั้งท่านประวิตรทั้งท่านประยุทธ์เลยป่ะครับ ท่านประยุทธ์ก็

ถูกต้องครับ เพราะว่าคุณศรีสุวรรณจะยื่น ที่ว่าท่านครอบงำพรรคอยู่อะค่ะ ไม่ครับท่านเป็นสมาชิกพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนอกจากเป็นสมาชิกพรรคแล้วมีมีตำแหน่งอะไรไหมครับ ตอนนี้ยังครับ ก็มีการก็มีการ
จะเป็นประธานที่ปรึกษาเลยไหมหรือเป็นหัวหน้า

ไม่มั่นใจแล้วแต่แล้วแต่มติพรรคครับ